ที่แรกจะพาไปหนองบัวลำพูก่อน

รู้จักกับเจ้าสองสี่

เป็นลูกหมูที่เพิ่งคลอดออกมานะคะ

เพราะว่าดูสิดูสิ

เจ้าของเลยตั้งชื่อทันทีเลยเออชื่อสองสี่ก็แล้วกัน

ปกติเวลามันเกิดมาผิดปกติอะไรแบบนี้
มักจะตายหรือว่าอยู่ไม่ค่อยรอดแต่ว่าเนี่ย
ก็อยู่ดีกินดีแล้วจ้ะตาติดกันเชียวลูกเอ้ย
ซึ่งเจ้าของคือนายสายันมหาหิงนะคะ
อายุสี่สิบสี่ปีเขาบอกว่าเขาเนี่ย
เจ้าตัวนี้เจ้าสองสี่เนี่ยเขาตั้งชื่อตามลักษณะที่เห็นเลย
สองหัวสี่ตามันคลอดออกมาในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้เป็นเพศผู้เป็นตัวสุดท้ายในครอกทั้งหมดจำนวนเก้าตัว
นางบุภาโพศีวัยสามสิบเก้าปีแฟนของนายสายันบอกว่า
คืนก่อนที่เจ้าสองสี่จะคลอดนะเธอนอนหลับฝันดีมากเลย
ฝันว่ามีคนเอาเงินก้อนใหญ่มาให้ แล้วก็เป็นเจ้าสองสี่ออกมาเนี่ย

เธอเลยบอกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงดูเจ้าสองสี่อย่างดีเลย
บ้านเลขที่ของเขาคือ สองหกห้า อยู่หมู่ สิบสาม ค่ะ

ตัวเลขเยอะจังไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่านะคะไปเพชรชบูรณ์ค่ะ
มีงูเหลือมตัวเคืองมาแอบกินไก่กันอีกแล้วนะคะ
ก็เลยต้องคอยมาเนี่ยดักจับกันแล้วคุณดูสิมันใหญ่แค่ไหน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะยื้อยุดกันอยู่สิบกว่านาทีค่ะ

เขาบอกว่าวัดความยาวได้สี่เมตรหนักสิบห้ากิโลกรัมแน่
มณีขวัญพรมวัยห้าสิบหกปีเจ้าของบ้านบอกว่า
เลี้ยงไก่ไว้ประมาณสามสิบกว่าตัวมีลูกหมูอีกสองตัว
ต้นเดือนที่ผ่านมาสังเกตว่าเอ๊ะ
ไก่มันหายไปไหนอะ
อยู่ไก่ก็ทยอยหายไปจะว่าหนีออกไปก็ไม่ใช่
ตอนแรกคิดว่ามีคนมาขโมยไปช่วงกลางคืนก็ให้สามีเฝ้าดู
ดูคืนแล้วคืนเล่าไม่เห็นหัวคนสักกับหัวเดียว อืม
ไก่ก็ยังคงทยอยหายไปทีละสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวอยู่เรื่อย
ล่าสุดค่ะกำลังสวดมนต์กำลังจะเข้านอนเลยเมื่อคืนนี้
ได้ยินเสียงไก่ร้องโวยวายตีปีกกันใหญ่เลย

กำลังขดรัดแม่ไก่อยู่เลย
ก็เลยรู้เลยว่าอ๋อที่หายไม่ได้ไปไหนหรอก